มาดูเรื่องคดีของแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนกันหน่อยดีกว่า
นาฬิการูของบิ๊กป้อมนั่นเองนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าคดีนี้เนี่ยทางปปชเองจะตีตกไปแล้ว
ก็ตามแต่ว่าหลายฝ่ายเลยนะออกมาเรียกร้อง
ให้ทางปปชต้องมีการเปิดเผยข้อมูลการพิจารณา
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์คนการเมืองก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ว่ามันทำให้ปปชกลายเป็นองค์กรฟอกขาว
ทำให้ปปชไม่น่าเชื่อถือ
ทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว
บางคนที่เป็นนักการเมืองก็บอกโอ้ถ้าไม่ใช่พี่ใหญ่คงไม่รอด
แต่นี่เป็นพี่ใหญ่พลเอกประวิทย์นะฮะ
คำวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายการเมืองเขานะครับ
ค่ะ ดูนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็มีการออกมาประกาศรวบรวมรายชื่อประชาชน สองหมื่น ชื่อนะคะ
เพื่อที่จะยื่นถอดถอน ห้า คณะกรรมการปปช.

เพราะว่าถือว่าเป็นคำตัดสินที่มันฝืนความรู้สึกประชาชน
แล้วก็สิ่งที่ปปชทำเนี่ยไม่เรียกว่าแสวงหาข้อเท็จจริง
แต่ว่าเป็นการแสวงหาคำแก้ตัวให้พลเอกประวิตร
พร้อมกับมีการตั้งคำถามกลับไปยังปปชนะคะ
ว่าที่ปปชเข้ามาทำงานเนี่ยทำงานเพื่อใคร
ทำเพื่อสนองคนแต่งตั้งหรือทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาตินะคะ ถ้าพี่ป้อมใหญ่คับฟ้าขนาดนี้ ผมว่าปปชยุบไปเลย
กว่า ไม่มีประโยชน์ในการที่จะ ไว้ใจให้ปปชทำงานต่อไปได้ ผมสรุป ว่า เรื่องนี้ปปช ไม่ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ปปชไปแสวงหาแค่คำแก้ตัวให้กับพลเอกประวิตร
ขณะที่นายชำนาญจันเรืองรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เห็นว่าคำตัดสินของปปชเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง
เพราะว่าสังคมไม่เชื่อคำตัดสิน
พร้อมระบุถึงเวลาที่จะต้องทบทวนบทบาทขององค์กรอิสระ
ที่ไม่มีความอิสระอย่างแท้จริงนะคะ
คุณผู้ชมนอกจากความคิดเห็นของคนทางการเมืองแล้ว
เขาติดตามคดีนาฬิการูมาต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็มีการเรียกร้องในเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าก็ตั้งคำถามอะค่ะว่าทำไมถึงเชื่อว่านาฬิกาเนี่ย
เป็นของนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์
แล้วก็เก็บไว้ที่บ้านตลอดเวลาจริง
ซึ่งนายปรัฐวาสเสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว
แล้วใครจะเป็นคนอนุญาตให้ยืมด้วยเหตุผลอะไร
ถึงไม่มีการเรียกร้องทวงคืน

มูลค่านับร้อยล้านบาท
ดังนั้นการตัดสินของปปชอย่างนี้
มันออกมาแบบนี้มันสร้างความคลางแคลงใจให้กับประชาชน
ก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของเงื่อนเวลาการหยิบยืมนาฬิกาค่ะ
เพราะว่าบางรุ่นมันเพิ่งออกขายเมื่อปีปลายปีหกสิบ
แต่นายปรัฐวาสเนี่ยเสียชีวิตไปต้นปี
เสียชีวิตตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสิบ นะครับค่ะ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ผู้สื่อข่าวก็ยังคงซักถามพลเอกประวิทย์เรื่องของนาฬิกาบรู
บอกว่าท่านท่านโล่งใจหรือยัง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันตลอดปีที่ผ่านมาเลย
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณตอบว่าอย่างไร
ฟังเสียงของพลเอกประวิทย์เลยครับ
ไม่เคยอยู่ในใจเลยเราก็บอกว่าถ้า
สอบว่าไม่ดีไม่ดีก็ไม่ดีไม่ดีก็ดีเราก็ไม่ เราก็ให้ข้อเท็จจริงไปเท่านั้นเอง อืม ค่ะขณะที่นายชูชาติศรีแสงนะคะอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ต้องเข้าใจข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงให้ถูกต้องเสียก่อนว่าพลเอกประวิตรไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าทุจริตหรือได้นาฬิกาโดยใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ครับ
เมื่อปปชมีมติว่าพลเอกประวิตรไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินก็สรุปได้ว่าเรื่องนี้จบแล้ว
ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน
แต่ต้องยอมรับคำวินิจฉัยของปปช.
วินิจฉัยจริงก็คือเป็นมติห้าต่อ
ชี้ว่ายังไม่มีมูลเพียงพอว่าจงใจยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ

ทีนี้เราก็ฟังมาหลายฝ่ายแล้วเนาะ
เรามาดูทางด้านปปชบ้างค่ะ

นายวรวิทย์สุขบุญเลขาปปชก็ยืนยันนะคะ
ว่าคณะกรรมการปปชทำตามอำนาจที่กฎหมายกำหนด
คือยึดจากพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน
แล้วก็ยอมรับว่าไม่สามารถที่จะไปห้าม

เพราะว่าเรื่องของการวิภาควิจารณ์เอาจริงมันก็เป็นสิทธิ

แต่ระยะเวลาเท่านั้นล่ะค่ะที่จะเป็นการพิสูจน์
การทำงานของปปช ว่าเป็นองค์กรที่บังคับใช้กฎหมาย
ตัดสินใดตัดสินจากพยานหลักฐาน
จากข้อเท็จจริงจากข้อกฎหมายเป็นสำคัญ
ไม่มีการใช้ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบในการทำงาน